คุณผู้ชมพูดก็พูดนะช่วงนี้คนมีแฟนเด็กเยอะแยะเต็มไปหมด
ใช่ไหมล่ะหัวใจเนี่ยสดใสเบอร์ใหญ่เบอร์แรงนะคุณผู้ชมขยันเอาอกเอาใจ
ชนิดที่ว่ามดไต่มดตอมกันเลย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปติดตามกันค่ะกับช่วง
ตั้งแต่เฮียบอยมีแฟนเป็นน้องเฟย์นับวันยิ่งเอาใหญ่
อวดหวานยาวไปยาวไปเลยนะเฮีย
แต่ล่าสุดเฮียแกขอโชว์ลีลาความเลเทอร์เอ้ยหล่อเท่
ปกป้องสาวแบบกร้าวใจอย่างกับฮีโร่มาเวล
ดูดีแบบท่านผู้นำนำความฮามาให้แบบนี้
โอ้โห เล่นใหญ่โชว์หญิง
ซีนนี้ต้องให้เฮียเขาจริงนะคะนะคะ
มีแฟนเด็กก็เงี้ย อารมณ์ดีทั้งวันเลย
เจาะแจ๊ริมจอ